คำตัดสินของศาลจังหวัดมีนบุรีที่ออกมาเนี่ยนะคะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมตัวหมอนิ่ม
ทนายความสารท่านตัดสินให้ประหารชีวิต
แต่ว่าตัวมือสังหารเนี่ยคนที่ลงมือฆ่า
กลับตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต
อยากให้ท่านช่วยอธิบายคำตัดสินในลักษณะนี้หน่อยได้ไหม คะ เอ่อโอ เคโอเคครับ
ครับคือจริงแล้วทั้งหมดทุกคนยกเว้นคุณแม่คุณแม่คนเดียว
ที่สารตัดสินเนี่ยประหารชีวิตสารลงประหารชีวิตทั้งหมดนะครับนะครับ
หลักการก็คือว่ามีความผิดตามมาตราสองร้อยเก้าสิบแปดเอ้ยสองร้อยแปดสิบเก้า สองร้อยแปดสิบเก้า วงเล็บสี่
ก็คือโทษฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
ถ้าสารฟังว่าเป็นการฆ่าโดยไตรตรองสารก็ต้องลงประหารชีวิตอย่างเดียวประการที่หนึ่ง
ประการที่สองสำหรับมือปืนเนี่ยให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณา
คือมีการให้การซัดทอดรับสารภาพแล้วก็โยงใยไปถึงผู้จ้างวานใช้
ศาลก็ มีเหตุจะลดโทษให้หนึ่งในสามนี่ลดโทษให้หนึ่งในสามเนี่ยก็คงก็คงต้องเปลี่ยนโทษประหารชีวิตลงมาเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิต ค่ะ
ถ้าถ้ามองผลคดีเนี้ยก็ถ้ามองการพิพากษาเนี่ยถูกต้องแล้วตรงตามที่กฎหมายกำหนดคือประหารชีวิต
แต่จำเลยสองคนมีเหตุบรรเทาโทษ
คนยิงเนี่ยเลยคนเลยสงสัยทำไมคนยิงรับน้อยกว่าคนจ้างวานใช้
เพราะคนจ้างวันใช้เนี่ยไม่ได้รับสารภาพ
และคำให้การอาจจะไม่เป็นประโยชน์มากพอที่ศาลจะลดโทษให้ครับ

แบบนี้หมอนิ่มกับทนายอีทเนี่ยนะคะ
เขาจะอุทธรณ์ต่อได้ไหมคะ?
ได้อยู่แล้วครับสิทธิของเขามีอยู่แล้วนะครับ
เมื่อสารตัดสินแล้วเนี่ยถ้าไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษา
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้ภายในสามสิบวันประการที่หนึ่ง
ประการที่สองถ้าสองคนนี้ไม่อุทธรณ์
สำนวนนี้ก็ต้องถูกส่งไปสารอุทธรณ์โดยอัตโนมัติ

ประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตไปยังสารอุทธรณ์

ใช่ไหมแล้วบอก คำพิพากษานี้ยังไม่ถึงที่สุด ค่ะ
จนกว่าศาลอุทธรณ์จะได้วินิจฉัยเว้นแต่ตัวจำเลยจะฎีกาต่อไปครับ
ค่ะ หมายความว่าถ้าหากว่าได้มีการอุทธรณ์
แล้วก็ในชั้นอุทธรณ์หมอนิ่มกับทนายอีทสมมุตินะคะ
สมมุติว่าเขาเปลี่ยนเป็นรับสารภาพได้ไหมคะ

คือการรับสารภาพต้องรับอยู่ในศาลชั้นต้น
นะครับ จะไปรับในชั้นอุทธรณ์ อืม
เรามีตัวอย่างที่ไปรับในชั้นอุทธรณ์ชั้นดีการมี

คุณชุวิตไปขอรับในชั้นดีกา
สารบอกไม่เกี่ยวแล้วศาลก็ไม่ยุ่งแล้ว

ไม่ใช่ว่าสารตัดสินแล้วคุณไปรับอันนี้คือจะไม่ได้ประโยชน์
ก็ต้องสู้คดีไปถ้าอยากว่าไม่เห็นด้วยก็อุทธรณ์ฎีกาไปครับ
และแบบนี้อย่างนี้สารอุทธรณ์จะพิจารณาในแง่ไหนบ้างคะ
ถ้าสมมุติว่าไปยอมรับในตอนสารชั้นอุทธรณ์ไม่ได้
ศาลอุทธรณ์ก็จะดูสำนวนของศาลชั้นต้น
ที่ศาลชั้นต้นจดคำให้การพยานมา

ถ้าถูกต้องตามกฎหมายก็ว่ากันไป
ศาลอุทธรณ์ก็อาจจะพิพากษายืน
นะครับ เว้นแต่เว้นแต่ ค่ะ

ถึงเขาปฏิเสธก็จริงนะแต่คำให้การเขาเป็นประโยชน์
สารอาจจะลดโทษให้ได้เป็นโทษจำคุกตลอดชีวิตก็ได้
คือมีโอกาสที่ศาลอาจจะลดโทษให้ได้
มีโอกาสเป็นไปได้ มีมีโดย

เหตุอะไรก็ก็ดำเนินการได้เอาล่ะถ้าสมมุติว่าศาลอุทธรณ์ก็ดี
ตัดสินยืนตามสารชั้นต้นคือให้ประหารชีวิต
จำเลยก็ยังมีสิทธิ์ที่จะดีกา
จะให้ดีการหรือไม่ดีกาก็สุดแท้แต่
ถ้าสารดีการยังคงตัดสินประหารชีวิตเหมือนเดิม

มันยังมีกระบวนการขั้นตอนอีกกระบวนการหนึ่งนะครับ
คืออาจจะขอพระราชทานอภัยโทษ
ขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะลายนะเฉพาะของเขา
เพราะโทษประหารชีวิตเนี่ยเขาบอกแล้วว่ายังประหารไม่ได้
กว่าจะผ่านกระบวนการของการขออภัยโทษไปก่อน

ซึ่งขอพระราชทานอภัยโทษเรามีอยู่สองสามแบบ
แบบหนึ่งนะครับผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยขอนะครับ
ผู้ต้องคำพิพากษาหรือว่าผู้มีส่วนประโยชน์เกี่ยวข้อง
เช่นแม่ลูก
จะทูลเกล้าถวายต่อพระมหากษัตริย์นะครับ

โดยยื่นต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อันนี้ก็คือวิธีการที่เขาขอได้
ต้องขอให้เสร็จก่อนผ่านเรื่องราวนี้ก่อน
ถ้าถวายอยู่ในเรือนจำก็ยื่นต่อพัศดี
ถ้าอยู่ข้างนอกก็ยื่นขอเองก็ได้
และเมื่อถวายเรื่องราวเสร็จแล้วนะครับ
ก็มีการนำเสนอก็กลับบังคมทูลไป
ถ้าพระมหากษัตริย์พระราชทานอภัยโทษให้
ก็แล้วแต่ว่าท่านจะให้อภัยขนาดไหน
หรือจะไม่ให้ก็ได้อันนี้ก็สุดแท้ สุดแท้ อืม
แต่แต่ว่าจะพิจารณาเอาเองนะครับ

คุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นทาง เฟซบุ๊ค ค่ะ
รายการของเรา เฟซบุ๊กไลฟ์ด้วยนะคะคุณปรเมศค่ะ
คุณผู้ชมถามว่าทำไมยกฟ้องแม่ของหมอนิ่ม
ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยยอมรับว่าเป็นคนจ้างวานเอง

คือแสดงว่าจริงแล้วมองในหัวอกของความเป็นแม่นะ
แม่เนี่ยคงรู้แหละแม่เนี่ยคงรู้
แต่แม่ก็รักลูกอะครับ ก็ยอมรับ แทนลูกไง อืม

คือการลงโทษคนเนี่ยก็ต้องลงโทษว่าเขากระทำจริงค่ะ
ไอ้คำรับสารภาพรับเพื่อช่วยคนหรือรับเพื่อปกปิด

ถ้าไม่ได้ทำศาลก็ลงไม่ได้ครับ
ค่ะแต่ตอนนี้บางคนนะคะก็พูดในประเด็นที่ว่า
สงสารลูกหมอนิ่ม ลูก สองคนแม่ก็ อายุเยอะแล้ว อืม ยังเด็กอยู่ เลย อ่าครับ
มันจะเป็นประเด็นเป็นเหตุที่ทำให้ลดโทษไหมคะ
อันนั้นก็ต้องไปว่าในชั้นของของการ
ของชั้นอุทธรณ์หรือชั้นดีกาแต่ว่าเหตุมันไม่มี
เหตุของการสงสารลูกสงสารอะไรเนี่ย
มันไม่ใช่เหตุของการลดโทษ
เหตุในการลดโทษคือรู้แก่ความผิด
ให้การรับสารภาพหรือบรรเทาความเสียหาย
ที่เกิดขึ้นอย่างคดีรถชนกันไปชดใช้ค่าเสียหาย
สารก็มีเห็นว่าคุณลุแก่โทษแล้วนะ
รู้แก่ความผิดแล้วก็บรรเทาโทษโดยการชดใช้ศาลก็อาจจะรอ
แต่คดีนี้เมื่อมีการสู้คดีแบบปฏิเสธ
แล้วก็สารฟังว่าเป็นการฆ่าโดยไตร่ตรอง
โทษมันมีสถานเดียวตามมาตรา สองร้อยแปดสิบ

เว้นแต่ว่าสารอุทธรณ์เห็นว่าคุณหมอนิ่มก็ดี
ให้การเนี่ยพอเป็นประโยชน์ในบางส่วนที่จะชี้เป้าเชื่อมโยง
ศาลก็อาจจะลดได้นี่ดุลพินิษฐ์ของศาล
แต่ผมเป็นห่วง ห่วงคนเดียวคือห่วงตัวทนายความอืม
เพราะทนายความเป็นนักกฎหมายแล้วถ้าทำอย่างนี้เนี่ย
เหตุบรรเทาโทษมันไม่มีเลย อ๋อ

ถึงขนาดแต่แต่ของหมอนิ่มเนี่ยโอเค
บางคนบอกเอาคุณงามความดีที่เป็นหมอไหม

เราก็มีตัวอย่างของคุณหมอเกี่ยวกับคุณหมอปัสพร

ก็สุดแท้แต่ว่าศาลอาจจะว่ายังไงก็สุดแท้แต่

แต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่างไรก็ตาม
สุดท้ายเนี่ยผมว่าถ้าขอพระราชทานอภัยโทษนะคงคงไม่ถึงประหารแน่
คดีนี้ไม่น่าจะถึง หรอกแต่ศาลลงมา ถูกแล้ว อืมค่ะ
ทีนี้ประเด็นทางสังคมที่บอกว่าลูกล่ะพ่อตายและแม่ต้องติดคุก
แล้วลูกจะอยู่กับใครผมว่าต้องแยกออกจากกันนะครับ
ประเด็นทางกฎหมายกับประเด็นทางสังคม
แต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเราสงสารเด็ก สงสาร เด็ก อืม
แต่นี้จะทำยังไงได้ในเมื่อปัญหาครอบครัวมันรุนแรงเกินกว่าแก้ไข
และนำ ไปสู่การสังหารซึ่งกันและกัน นี่เป็นอุทาหรณ์ในสังคมนะครับ ค่ะ
ถ้าอยู่กันไม่ได้ก็แยกกันไปไม่มีเหตุผล ที่จะต้องไปลงไม้ลงมือ อืม
คืออย่ามองที่ความความสุขความต้องการของตัวเองอย่ามองที่ความพึงพอใจของตัวเอง
แต่มองไปที่เด็กอีกสองคนสามคนนะครับ
ที่เขาจะต้องเจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพ
ถ้าผู้ใหญ่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ขาดตรงนี้ไปเสียเมื่อไหร่
วันนั้นนะครับคนที่รับกรรมยิ่งกว่าพ่อหรือแม่คือลูก
มีคุณผู้ชมถามมาอีกเหมือนกันว่าหลายคนเนี่ยพูดถึงประเด็นที่ว่าแต่หมอนิ่มเองเนี่ย
ก็อาจจะถูกทำร้ายร่างกายถูกทำร้ายจิตใจ
จนสุดท้ายแล้วบีบให้ต้องทำแบบนี้แล้วถ้าเป็นแบบนี้
ถ้าสู้คดีแบบนี้เนี่ยสารจะเมตตาไหมคะ?
คืออย่างนี้ครับไอ้การที่ถูกกดขี่ข่มเหงโดยไม่เป็นธรรมเนี่ย

ว่าถ้าถูกกดขี่ข่มเหงโดยไม่เป็นธรรม
ก็มีเหตุบันดาลโทษะที่จะทำได้
แต่ต้องทำต่อพยันตรายนั้นทันที
เช่นสมมุติสามีตบตีทำร้ายภรรยาใช้มีดแทง

อายการก็ไม่ฟ้องก็ถือเป็นการป้องกันอันที่หนึ่ง
อันที่ สองถ้าฟ้องไปศาลก็อาจจะมองว่าอืม
ถ้าเกินกว่าเหตุหรือเป็นเหตุบันดาลโทษะ
สารจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดเท่าไหร่ก็ได้
ค่ะ ก็แต่ต้องต้องต้องเป็นเหตุในขณะที่เขาทำ
เขาบอกว่าเวลาสามีตบตีก็แทงเลยตอนนั้น
ก็นี่ไม่ใช่คำแนะนำที่ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่คำ แนะนำที่ถูกต้อง อืมค่ะ
แต่มันเป็นเหตุบรรเทาโทษก็เหตุลดโทษลดหย่อนผ่อนโทษ
เพราะกระทำโดยถูกข่มเหงโดยไม่เป็นธรรม

บันดาลโทษะทันทีนะตอนที่เกิดเหตุแล้วถ้า
มันสะสมแบบนี้ล่ะคะเหมือนสะสมมานานเก็บกฎ
มันยังไม่ถึงขนาดนี้นะบ้านเรามันยังกฎหมายตรงนี้เราไปไม่ถึง
แต่ไม่แน่ก็ได้ครับเรื่องนี้ถ้าทนายความสู้คดีดีชี้ให้เห็น
แต่ผมไม่แน่ใจว่าในสำนวนการสอบสวนหรือการดำเนินคดีในศาลเนี่ย
เขาจะนำสืบให้เห็นไว้สามีทำร้ายเขามาอย่างไรทำร้ายหมอนิ่มอย่างไรค่ะ
ตบตีกี่ครั้งกี่หนเจรจาเรารู้แต่เพียงว่าเขาเคยไปเจรจา
ประนีประนอมยอมความในคดีบางเรื่อง เกี่ยวกับการตบตีกัน
ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันก็อาจจะต้องเป็นเหตุที่ประกอบไม่แน่ศาลไทยอาจจะมองก็ได้ว่าถูกกดขี่ข่ม

แล้วสะสมมานานเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่บันดาลโทษะได้หรือไม่
ก็ต้องดูว่าศาล ศาลใหญ่เขาจะวินิจฉัยอย่างไร
เอาละค่ะชัดเจนมากเช้าวันนี้ขอบคุณคุณปรเมฆมากนะคะ
ที่พูดคุยกับเราในเช้าวันนี้ในเช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ
ชัดเจนในทุกประเด็นขอบคุณค่ะ คุณปรเมศวร์อินทรชุมนุมนะคะ รองอธิบดีอัยการ ขอบคุณ
สำนักคดีอาญาสำนักงานอายการสูงสุด
ที่เราคุยกันในแต่ละประเด็นที่ถามไป
เชื่อว่าจะคลายความสงสัยให้กับคุณผู้ชมในหลายเรื่อง
เราก็ถามให้ตามที่คุณผู้ชมสงสัยก็ชัดเจนสำหรับคดีนี้
เดี๋ยวรอดูกันต่อสำหรับชั้นศาลอุทธรณ์นะคะ